ส่วนในตอนนี้ที่จังหวัดกะลิมันตันตะวันตกของอินโดนีเซียก็กำลังถูกปกคลุมด้วยหมอกควันหนาทึบนะครับ
จากการเผาป่าของชาวบ้านในพื้นที่
ขณะที่หน่วยงานภัยพิบัติท้องถิ่นยืนยันนะครับว่า
ปัญหาหมอกควันดังกล่าวไม่เป็นอันตรายต่อประชาชน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอินโดนีเซียในจังหวัดกะลิมันตันตะวันตก
กำลังช่วยกันดับไฟป่าที่ส่งกลุ่มควันหนาทึบ

เพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันไม่ให้เปลวเพลิง
ลามเข้าไปอย่างพื้นที่ชุมชนของชาวบ้าน
ท่ามกลางความวิตกกังวลกันนะครับว่า
อาจจะมีไฟลุกไหม้อยู่ในพื้นที่พลุ
จึงเร่งประสานให้หน่วยงานท้องถิ่นมีคำสั่ง
ให้เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนคอยตรวจตรา
เฝ้าระวังไฟป่าอย่างใกล้ชิดด้วย

มีแนวโน้มว่าจะลอยข้ามช่องแคบมะละกา
ปกคลุมเหนือน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้าน

ซึ่งจะส่งผลทำให้คุณภาพอากาศย่ำแย่
ขณะที่หัวหน้าหน่วยงานภัยพิบัติท้องถิ่นเปิดเผยนะครับว่า
จากการประเมินด้วย สอง ตัวชี้วัดคือทัศนวิสัย
และการเพิ่มจำนวนของผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ
พบว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ในภาวะปกติ
และไม่มีแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นไปอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายแต่อย่างใด
พร้อมย้ำนะครับว่าสถานการณ์หมอกควันในปีนี้

เมื่อเทียบกับวิกฤตหมอกควันไฟป่าในช่วงเดียวกันของปีก่อน
ทั้งนี้ปัญหาหมอกควันในอินโดนีเซียมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแรง
หลังบริษัทมักเผาป่าเพื่อนำพื้นที่ไปใช้ในการเพาะปลูก
จนทำให้เกิดวิกฤตควันไฟขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ